นี่หน่อยค่ะที่วัดคุณพ่อพาลูกไปให้หาลูกไปให้หาลูกไปให้หาลูกไปให้หาลูกไปให้หาลูกแล้วที่เคยเปล่าเวลาที่ให้หาลูกได้แล้วที่เคยเปล่าเวลาที่ให้หาลูกได้แล้วที่เคยเปล่าเวลาที่ให้หาลูกได้แล้วที่เคยเปล่าเวลาที่ให้หาลูกได้แล้วที่เคยเปล่าเวลาที่ให้หาลูก
ใจก็คว้าลูกก่อนดิเออ

พี่มือมือพี่ปลาหมึกนะ

ผลบุญที่ทำบุญให้ปลาไง อ๋อ

ไม่ปลาสวายมันเอาปากดันนะแบบนี้ไม่กิน

แล้วนึกถึงจังหวะที่แบบปลาสวายมันบู้ขึ้นมา
แล้วน้ำแบบโอ้โหกระจายขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเข้ามาพร้อมกับถังออกซิเจนดำไป
เพราะว่านี่คนนี้นี่แหละค่ะเป็นเจ้าของมือถือ
แล้วก็บอกว่าโหช่วยหน่อยเถอะมือถือผมหล่นลงไปตรงนี้
นี่คือท่าน้ำริมคลองพระอุดมนะคะ
อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
เมื่อกี้ที่เห็นคุณพ่อคุณพ่อชะรัฐปกรณ์ปั้นมณีอายุสามสิบปี
เล่าให้ฟังว่าผมก็พาลูกเมียเมียมีลูกสองคน

เด็กให้อาหารปลาแล้วลูก
ก็โยนอาหารปลาไปในคลองตรงโป๊ะตรงนี้
แต่ช่วงที่หยิบมือถืออะพี่พี่ใช้มือถืออะไรอะ

หนึ่งแล้วอะดอม เนี่ยก็หยิบขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิว โอ้ลุ้นท็อปนะ
จังหวะที่แบบปลามันกระโดดขึ้นมา
แล้วตกใจก็ต้องคว้าตัวลูกก่อน

ห้านาทีงมหามือถือเจอได้นะคะ

จังหวะปลามกระโดดขึ้นมาพอดีครับใช่ก็เลยตกใจ
คว้าลูกไว้ก่อนแล้วก็โทรศัพท์ก็หล่นลงไปได้คืนครับผมได้คืนโชคดีมากเลยขอบคุณมากมากครับ

อยากให้ดูตอนช็อตที่งมมือถือได้หน่อยสิ
นี่นี่นะครับเอ
แต่ไม่รู้มันจะกันน้ำได้ลึกแค่ไหนนี่สิรุ่นนี้

อยากถามพี่ชรัตน์ประกรณ์อีกสักรอบหนึ่งว่าถ้าให้ตัดสินใจอีกทีเนี่ย

ยังไงก็ต้องดึงลูกไว้ก่อนทำถูกแล้ว

เกิดว่าเราไปให้อาหารปลากันเกิดแบบมันปุ้ม

หรือพี่ว่าจะ จะยังไง

เองสองคนก็ตกน้ำไป พี่ก็ถ่ายถ่ายถ่าย เออ
ใกล้สิ้นปีแล้วยังไม่ถึงเป้าเลย